คุณผู้ชมฮะผลจากการชุมนุมช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็เหตุการณ์ที่ทางตำรวจต้องอธิบายต้องชี้แจงต่อสังคมให้เข้าใจ

กรณีของเยาวชนวัยสิบห้าปีที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิง

และกรณีของการใช้อุปกรณ์ต่างๆในการที่จะปราบปรามการชุมนุม
หนึ่งในนั้นก็คือแก๊สน้ำตานั่นเองนะคะ
ทีนี้ก็มีการทดสอบให้เห็นการสลายการชุมนุมด้วยการยิงแก๊สน้ำตานะคะ
ซึ่งทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยได้ร่วมทดสอบด้วย
พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
และพลตำรวจโทยิ่งยกยิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
ก็ร่วมกันทดสอบการยิงแก๊สน้ำตาในระยะร้อยเมตรนะคะ
คือให้กระจ่างว่าอาวุธหรือว่าอุปกรณ์ที่เอามาใช้ในการควบคุมการชุมนุม

โดยเรื่องนี้ค่ะรองผู้กำกับการควบคุมฝูงชนหนึ่ง
อย่างพันธุ์ตำรวจโทสรายุทธ์อรุณฉายก็มีการสาธิตค่ะ
เอาเครื่องยิงแก๊สน้ำตามาสาธิตและอธิบายด้วยนะ
บอกว่าขนาดแก๊สน้ำตาที่ใช้มีน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดกรัม
พอยิงออกไปแล้วเนี่ยจะเหลือเพียงแค่แท่งดินดิบ
ขนาด หนึ่งร้อยสอง กรัมที่พุ่งไปแล้วเกิดการเผาไหม้
ส่วนปลอกกระสุนนะคะพอยิงออกไปแล้วเนี่ย
ปลอกกระสุนจะไม่หลุดตามออกไปคือจะอยู่ในลำกล้องของปืน
แล้วทางรองผู้กำกับการควบคุมฝูงชนหนึ่งก็บอกว่า

ทีนี้การสาธิตเจ้าหน้าที่ได้ยิงในแนววิถีโค้งสามครั้ง

การเล็งนะครับเล็ง ในองศาเดียวกัน

นี่ค่ะท่านย้ำนะ
ว่าจะไม่ยิงใส่กลุ่มคนจะยิงไปในจุดที่เป็นพื้นที่กระสุนตก
แล้วก็ให้ลมพัดไปหาฝูงชนแล้วก็ย้ำด้วยบอกว่าตำรวจเนี่ย
ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายประชาชนแค่ต้องการให้สลายผู้ชุมนุมเท่านั้น
แล้วปืนยิงแก๊สน้ำตาขนาด สามสิบแปด มิลลิเมตรเนี่ยนะคะไม่สามารถยิงระเบิดได้
ไม่สามารถเอาระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยมาใส่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
คือคือถ้าสมมุติถ้าเรายิงเนี่ย
เวลาเรายิงไปแล้วปอกอยู่อย่างนี้ปอกยังไม่ตามไปด้วย
นะครับเรา reload reload ก็ดึงก็ดึงออก แล้วก็เอานัดใหม่เนี่ยใส่เข้าไป
นะแล้วทำการยิงทีนี้ถ้าเกิดผมลั่นไกมันดังแน่
และอย่างที่ผมย้ำครับว่าจะไม่ยิงใส่ไปในกลุ่มคน
เราจะยิงไปตรงที่ตำบลที่คิดว่าลมเนี่ยพัดให้ควันเข้าไปหาฝูงชน
นะครับ เพราะยังไงเจตนาของเจ้าที่เนี่ยคือไม่ต้องการเป็นศัตรูกับประชาชน
ไม่ต้องการไปทำร้ายประชาชนอะไรทั้งสิ้น เราต้องการให้เขาสลายไปเท่านั้นเอง
ส่วนกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนวันที่ สิบหก สิงหาคมหน้าสอนอดินแดงนะฮะ
ที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมส่วนหนึ่งนะครับก็ไปรวมตัวอยู่ที่นั่นนะฮะ
แล้วก็มีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับ
ก่อนหน้านั้นมีการรายงานข่าวออกมานะฮะ
ว่าผู้ชายที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสอายุยี่สิบปี
แต่เมื่อวานนี้เปิดเผยออกมาแล้วนะ คนที่ถูกยิงเป็นเยาวชนอายุ สิบห้า ปีเท่านั้นเอง
เปิดเผยออกมาจากปากของผู้เป็นแม่ที่ไปเฝ้าดูอาการของลูกด้วยความเป็นห่วง
แม่บอกว่าลูกเพิ่งใช้ชีวิตมาสิบห้าปีเอง
ก็มาถูกยิงมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อาการของลูกยังหนักอยู่นะครับ
วันนี้เองมีความคืบหน้าในเรื่องของอาการของเยาวชนชายอายุ สิบห้า ปีนี้นะครับ
ซึ่งอธิบดีกรมการแพทย์นายแพทย์สมศักดิ์อักษิณได้เปิดเผยออกมา
บอกว่าเยาวชนชายอายุสิบห้าปียังคงได้รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีนะครับ
แล้วก็อาการยังคงที่ไม่ได้ดีขึ้นหรือแย่ลง
สมองยังคงบวมแล้วก็แพทย์ยังไม่สามารถผ่าตัดเอากระสุนออกได้นะครับ
เนื่องจากกระสุนฝังในบริเวณในส่วนที่สำคัญ
ต้องรอให้อาการคงที่จึงจะสามารถผ่าตัดทางนี้
เพื่อความปลอดภัยของคนไข้เองนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าผู้เป็นแม่นะมีความเป็นห่วงอย่างมาก

แล้วก็มาเฝ้าไข้อยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีตลอดเลย

ใช้ชีวิตมาแค่สิบห้าปีเท่านั้นเอง
ก็ต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ส่วนทางด้านของนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์
ที่ไปอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกัน
ไปเฝ้าอยู่เคียงข้างคุณแม่เนี่ยนะฮะ
ก็บอกว่าจะเดินทางเข้าเยี่ยมครอบครัว

คนถูกยิงคนนี้เสียชีวิตแล้วนะฮะ

เพราะว่ายังอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับ
ก็มีการนัดหมายกันเวลาสี่โมงเย็นนะคะ

แล้วในเพจดิฉันเข้าไปดูเขาก็เขียนไว้
บอกว่าไม่ว่าเราจะชุมนุมที่ใดก็ถูกสลายการชุมนุม
ถ้าท่านยังสลายการชุมนุมที่แห่งนี้ก็เกินไป
ให้อนุสวรีประชาธิปไตยเป็นพยานค่ะ
เป็นกลุ่มทะลุฟ้าใช่ไหม ใช่ค่ะ